โอ้ย

หมอลงเลย

เอาอะไร วะ ทำไมไม่ลงอะ เนี่ย ดูมันดิ

โอ๊ยโอ๊ยหมอหมอไม่ต้องจิก

ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก
อีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่พลาดไม่ได้ของโก้ธีรศักดิ์
ร้านการันตีความอร่อยมากกว่า สี่สิบ ปี

ยังมีเมนูหลากหลายให้เลือกทาน
มากมายไว้คอยบริการอีกด้วย
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนพระรามเก้าซอย
มาแล้วจ๊ะมาแล้วจ๊ะโอ๊ยโทษที

นกเป็นพี่สาวบางคนคิดว่าเป็นแม่ล้อตลอดเวลา

พี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่ก๊อฟพี่แขกนี่
นี่เลยเตรียมมาแค่สามสิบสามชามเท่านั้นเอง
ส่วนอ๋อของพี่ผ้าเนาะสองร้อยเอาไปสามชามอะ ครับผมหมอ

เมนูก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องไก่ย่าง

แตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทั่วไป
เพราะเป็นแบบไก่ย่างเครื่องแน่นเต็มชาม
มีทั้งกุ้งแห้ง เกี๊ยว ถั่วลิสง
และไก่ย่างหอมเนื้อนุ่ม
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปที่หอมหวานกลมกล่อม
รสชาติเข้ากันได้อย่างลงตัวแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
แข บอกเขาสิว่าขอตัวช่วย
ก่อนกินก่อน ฮะ ขอ ขอตัวช่วย
ขอตัวช่วยค่ะนี่เดี๋ยวเรียกตัวช่วยเหรอ
โหลค่ะเชฟ ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ
เชฟช่วยหน่อยไม่ไหวหรอกสามสามชามมา
แต่ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือนั้นนะครับ
ผมขอให้คุณปฏิบัติตามนี้ก่อนครับ
ผมขอให้หัวหน้าทีมทายชื่อศิลปินดารา
โดยให้ลูกทีมใบ้คำทั้งหมด ห้า ชื่อครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

เอาใครกัน คนแรก ไมเคิลแจ็คสัน
คันหูจ๊ะ เออ เออ ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์แล้วก็ลำอีโปงลาง

เสนาหอย เออ ช่วย เสนาหอย

อันนั้นปากห้อย อันนี้ลิ้นเขาไม่ใช่ปากห้อย

มิสเตอร์บีน โอ้อะเหลืออะไร ยังไงต่อครับ
เชฟ ไม่ใช่ต่อเชฟ

ผมลดให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนทั้งหมดครับ

เชฟผมยังเหลือตัวช่วยของทีมผม

คือนึกว่าเห็นกับหมูกับหมาสงสารจริงๆวันนี้

ก็ต้องเล่นเกมสิจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอา

ชอบไลฟ์สด ถ้าเกิดพี่เขาดูอยู่ ต่อเลย ชอบไลฟ์สด ขอโทษครับ เอามามาโอ้โหอันนี้สบาย

เออเก่งว่ะเพลงอะไรดังนะ

ครับ นะ ในฐานะที่ผมเป็นคู่แข่ง มาริโอเมาเลอร์อะกูให้

ให้ ตอบถูกเหรออะคุยต่อสิ
เชฟ ผม ผมขอใช้สิทธิ์ผมนะ เชฟ เสร็จแล้ว
ถึงแม้จะเป็นการใบ้ที่มั่วๆนะ แต่ผมขอให้เขาผ่านแล้วกัน
ช่วยเขาลดให้อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหม

ห้าอ่าเนี่ยจุดสองห้า เออ สุดยอด

อร่อยไหม อร่อยไง

อะเดี๋ยวตามไปไป ชิวๆ ไป
แล้วขาดอีกแค่สามเองนิดเดียว

ซอยไหน ซอยเก้านะ ร้านจบสุดยอดเก้า ซอยเจ็ด
ร้าน ซอยแปดเดี๋ยวนั้นเลยปะ ซอยแปดซอยแปดพูดผิด

ดูสิ ถ้าไม่อร่อยกินไม่ได้อย่างนี้นะเนี่ย
ไปไปไปไปไป โอ้ยไม่ต้องรีบหรอก

อ่านี่ไงเชฟ แจมแจม

ขอสั่งอาหารร้านเทรสี่สิบห้าเทร

สั่งเอ่อสั่งผ่านสั่งผ่านผมเลยก็ได้ครับ

มา แล้วนี่ เพราะมันอร่อยไงผมต้องบริการถึงที่

เออไปไปไปไปไป อ้าวไป เอ้ยไม่ใช่

ครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอต้อนรับทุกคนนะครับ

ร้านนี้ renovate จากบ้านหลังเก่าครับผม อ๋อ

แล้วก็มีเมนูทั้งคาวหวานมากมายครับ
เอาใจคนที่อยู่พระรามเก้า

แล้วทำไมไม่ให้มาร้านนี้ทานร้านนกคะ
ร้านนี้ก็ได้มีเป็นอาหาร

ใจแล้ว ดีใจไหมล่ะ มี
ทำโทษเลยเชฟทำโทษเลย มาไม่
และนี่ครับคือรางวัลปลอบใจนะ

กับผมใหม่นะครับเชฟอาร์ตครับและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านคุณกอล์ฟเบญจพลและ
คุณพลากุ้ง หัวหน้าทีมที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ